เรื่องที่เคยมาออกในรายการยังคงจำได้ไหมคะ
คนขับรถตุ๊กคุณพี่บุญโฮมนั่นเอง
ถูกรถกระบะชนบริเวณเชิงสะพานพระปกเก้า

เห็นคุณลุงบุญโฮมบอกว่าได้รับความเดือดร้อนมาก

ก็นำรถตุ๊กไปมอบให้ได้ใช้ประกอบอาชีพทำกินนะคะ
ก็เลยทำให้คุณบุญโฮมมีกำลังใจในการประกอบอาชีพค่ะ
เรื่องราวนี้นะคะรถปลดทุกข์นำเสนอให้คุณผู้ชม

โอ้โหเรื่องนี้เป็นน้ำใจที่เรียกว่าทุกครั้ง
ออกรายการทีไรเนี่ยมีคนช่วยเหลือตลอดเลย
กรณีที่คุณบุญโฮมนนทภาขับรถตุ๊ก

เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณเชิงสะพานพระปกเกล้า
เมื่อวันเสาร์ที่ เก้า เมษายนที่ผ่านมา
ทีนี้รถได้รับความเสียหายทั้งคันอย่างที่คุณเห็นในภาพ

วันนั้นคุณบุญโฮมบอกว่าโอ้โหตอนนี้เนี่ยเครื่องยนต์อยู่ที่อู่

แล้วก็ค่าซ่อมรถเนี่ยหกหมื่นเจ็ดหมื่น

ก็ไม่มีเงินที่จะไปเอามามากมายขนาดนี้

เพื่อให้ได้เงินมาซ่อมรถแล้วก็นำไปใช้จ่าย
เพราะว่าพอเกิดเหตุการณ์ขึ้นก็สูญเสียรายได้ค่ะ

หลังจากที่มาร่วมพูดคุยความเดือดร้อนกันกับรถปลดทุกข์นะคะ

นั่นก็คือคุณชัยกรโพเจริญก็เล่าให้ฟังนะคะ
บอกว่าพอทราบข่าวของคุณบุญโฮม
ก็ขับรถจากบ้านที่อยู่ในซอยวัดดงมูลเหล็ก

ไปตามหาบ้านของคุณบุญโฮมตามที่อยู่ที่ปรากฏในข่าว

คือจริงแล้วคุณชัยกรจะให้ไปขับเลย
แต่คุณบุญโฮมบอกว่าไม่เอา
อยากที่จะจ่ายเป็นค่าเช่าตอบแทนละกันในราคาที่พิเศษกว่าเดิม
ทีนี้ไปฟังเสียงผู้ใจบุญกันค่ะ
ทราบว่าเขาอยู่สมเด็จเจ้าพระยาซอยห้า
ผมก็บ้านผมอยู่พานกนะฮะซอยวัดดมมูลเหล็กก็
ผมก็เลยขับรถมอไซค์ไปเข้าไปในไปหาอยู่ในซอยบ้าน สมเด็จเจ้าพระยาซอยห้า
ก็ไปหาทั้งซอยจนเจอ
ก็จะช่วยเขานะฮะที่แรกก็ไม่ได้คิดอะไร
พอตอนหลังก็เลยก็มีเสนอกันก็มาก็เอาที่มันถูกที่สุดนะ

ดูจากในข่าวของไทยรัฐแล้วก็สงสารเขา
พอดีผมซื้อรถมาพอดี ก็เลยให้เขาเอาไปขับแล้วกัน
คือเขาลำบากกว่าก็
นี่แหละค่ะคนใจบุญแล้วก็แบ่งปันให้กับคนที่ได้รับความเดือดร้อนมากกว่านะคะ
ซึ่งคุณบุญโฮมก็บอกว่ารู้สึกดีใจค่ะที่มีคนมาช่วยเหลือแบบนี้
เพราะว่าถ้าไม่มีผู้ใจบุญให้เช่ารถตุ๊กในราคาถูกเนี่ย
คุณบุญโฮมก็คงจะต้องนำที่นาของครอบครัวไปจำนองไว้กับธนาคาร

มาดูความคืบหน้าของคดีกันบ้างค่ะ
ทีมข่าวก็ได้สอบถามไปยังพันตำรวจเอกพบทรจิตมั่น
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลจักรวรรดิ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็กำลังตรวจสอบข้อมูลจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่

แต่ปัญหาก็คือว่าภาพจากกล้องเนี่ยทำให้เรามองไม่เห็นเลขทะเบียนคุณผู้ ชมใช่ค่ะ

ส่วนสีน้ำเงินเนี่ยคือรถของคุณบุญโฮม
ใช่ตอนนี้ก็เลยมีการประสานไปยังกรมการขนส่ง
เพื่อขอความร่วมมือในการตรวจสอบรุ่นและยี่ห้อรถคันนี้

เพื่อที่จะติดตามความคืบหน้ากันไปนะคะ
ทางด้านผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลจักรวรรดิ
ก็ขอความร่วมมือผู้ที่ขับรถผ่านจุดเกิดเหตุในวันนั้น
ทราบเหตุการณ์แจ้งเบาะแสเข้ามาหน่อยที่ตำรวจนครบาลจักรวรรดิ
จะได้ติดตามผู้ที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะ